นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้วันหยุดหลายคนอยากมีความสุข
ดังนั้นถ้ามาเจอพี่ทิศเป้ต้องมีความสุขแน่ ครับผม
ก่อนอื่นนะครับ สวัสดีทั้งสองท่าน ก่อนครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับพี่ทิเป้ โอ้ โหวันนี้ได้มาสายหน่อยนะ ทุกทีมาตีห้าครึ่งหน่อย สวัสดีค่ะ ตีห้าครึ่งทุกวันนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับสี
ชมเลยครับ มาดูลูกวัวตัวน้อยปกป้องแม่กันบ้างครับหลังจากเจ้าของคว้าไม้ตีแม่วัว
ลูกที่ดีอย่างเราก็ต้องเข้าขวางเข้าปกป้องแม่
นี่แหละครับตีแม่ผมเหรอตีแม่ผมเหรอเจอดับพลิกซะหน่อยขาคู่ซะเลย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทีหลังจำไว้อย่ามาทำร้ายแม่ผม
ใครมาปล่อยผมไว้บนหลังคาครับนี่ แล้วผมจะลงยังไงล่ะครับ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีบันไดผมลงได้
จับตาให้ดีครับคุณผู้ชมที่รัก เจ้านายเขาฝึกผมไว้
บันไดขึ้นบันไดได้หมดไม่ใช่เรื่องยาก
ซ้ายเกาะขวายังลงทีละก้าวสบายสบาย
ทิศเป้ก็สงสัยว่าแกเป็นหมาจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ยาฮู
รายต่อไปเจ้าพ่อไฮเทคของน้องหมาตัวนี้ เมื่อพ่อวิดีโอคอลมา
เอ๊ะ เสียงนั่น เสียงพ่อใช่ไหมเนี่ย หน้าพ่อนี่นะพ่อ
พ่อพ่อผมอยู่นี่ได้ยินไหมครับได้ยินไหมโอ้ โอ้ โอ้ ผมคิดถึงพ่อจริงๆพ่อโอ้ โอ้ ส่วนเจ้านี่คือหน่วยก่อกวนเจ้านายมาแล้วครับ อย่ามาเอาอะไรกับผมนะครับไม่ว่าจะ
เป็นดินสอก็ไม่ได้ปากกาก็ไม่ได้จะเขียนอะไรรายงานคืออะไรไม่รู้เรื่องล่ะครับอย่ามาอ้างกับผมเลยนะครับนี่นี่นี่นี่นอนทับเสียเลยเอาละสิรายงงรายงานไม่ต้องเสร็จกัน แบบนี้แล้วจะไม่อ้างกับครู
ทีวีนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูบุพเพสันนิวาสกำลังสนุกเลยทีเดียวหลบไปหลบไปเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันนั่นทำอะไรนี่มันบุพเพสันนิวาสนะแต่นี่แกกำลังทำอะไรกันนั่นมันบุพเพสังวาสกันแล้วนะ